ส่วนมวยคู่นี้ไม่ใช่มวยคู่แปลกแล้วครับก็ชกกันในกติกาที่อาจจะเป็นสีสันนะครับ
ช่วยงานบุญแต่ว่าชกแน่ไม่มีเลื่อนแล้วก็ไม่ได้โม้นะครับโดยเฉพาะสมรักคำสิงนั้น
ท้าทายนะครับคุณเชษสมายบัฟฟาโลนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักดนตรีใจบุญนะครับ
การต่อสู้ในครั้งนี้เป็นมิตรภาพที่ช่วยสร้างบุญอย่างไรไปติดตามบทสัมภาษณ์ได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
สายลุยไม่คุยเยอะไม่มีเลื่อนย้ำนะครับว่าไม่มีเลื่อนสิบแปดนี้เนี่ยซัดกันแน่
เชสมายบัฟฟาโลวางไมค์มาจับนวมงานนี้สมรักคำสิงอาจโม้ไม่ออกครับ
ผมก็ต้อง ต้องรับคำท้าผมไม่ได้แบบ เออไอการเจ็บเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นธรรมดาในเรื่องเวลาเราอาจจะ ประมาทอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือเราเราเราทำไปด้วยความไม่ประมาทเนี่ยเขาก็อาจจะล่วงหล่นลงน้ำดังตูมได้นะครับ
มีซ้อมวิ่ง ซ้อมมีแล้วก็ซิทอัพ เพราะเดี๋ยวกันก็ต่อยท้องเดี๋ยวจุก
แล้วก็ซิทอัพแล้วก็วิ่งเอากำลังขาหน่อย แล้วก็มี ดันพื้นหน่อยนะครับ
แล้วก็นั่นแหละตอนนี้ก็น่าจะอยู่แล้วเพราะสมรักมวยขี้เกียจ
เก่งก็จริงแต่มวยขี้เกียจเนี่ยเราไม่กลัวหรอก
มวยแบบนี้คือมวยประมาทก็เรียกว่าเก่งแต่ขี้เกียจเนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวต้อง ต้องเจอเราเราขยัน เสร็จเรานะ
เรามีวินัยในการซ้อม ไงวิ่งไล่ชนลงน้ำไปด้วยกันก็ได้
เอากำลังดีไว้ก่อนถ้าเราต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเมื่อไหร่จะใช้ไม้ตายนี่แหละ
คือผมกับคุณเชษฐ์สมายบัฟฟาโลเชษฐ์เขาก็บ้าพลังอยู่แล้ว ครับ
ท้ากันไปโอ้ถ้าถ้าอย่างนี้มันแพ้ผมนานนะมันเพราะผมชนอย่างเดียว
น้องบาสมวยข้างเชือกเขาก็มีเหตุผลเพราะเวทีมันแคบ
มันเป็นไปได้หมดผมเจ็บก็ยอมเขาบอกผมเจ็บก็ยอม
แล้วบาเตะผมเจ็บก็ยอมแต่ว่าผมอยากการกุศลอันนี้
เก่งนะครับ นับ ครับผมผมเอาแน่แหละ ถือหัวจิต หัวใจ
ผมก็ผมก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันเออแต่นเชษบอกว่า ผมไม่กลัวนะ
มันตกน้ำได้มันเป็นไปได้หมด แล้วบาสนี่ ร่างกายสภาพสู้ไม่ได้หรอก
อะไรเงี้ยเขาบอกแค่ เหตุของเขา เพราะ นี่เหตุผลของเขา ครับ
ตกน้ำเนี่ยมันสี่เมตรไม่มีเชือกแล้วน้าบาสเป็นมวยอยู่ข้างเชือก
ถ้ามีเชือกนี่ผมเสร็จ แต่ว่าถ้าไม่มีเชือก
ต่อยกันบนเวทีกลางน้ำใครตกสองทีนี่แพ้ไปเลย
และนี่คือสีสันมวยคู่แปลกนักร้องชกกับนักมวย
ปิดท้ายสักหนึ่งท่อนละกันจากพิเชษสมายบัฟเฟอโล
แล้วเจอกัน สิบแปด นี้ วัดระหารไล่เอกชุมพรรายงานครับ
เลิกพูดได้ไหมเอาดิว่าฉันดีเกินไป
นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้
ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ
ถ้าเลือกจะไป แค่บอกความจริงเท่านั้น
อย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป